สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาท่านผู้ชมมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุกกระเชอจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะซึ่งท้าวเวสสุวรรณที่นี่จะแตกต่างจากที่อื่นยังไงตามหมอไก่มาได้เลยค่ะ
สาธุองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ศักดิ์สิทธิ์ขอให้ลูกประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและขอให้ลูกได้โชคได้ลาภจากการบูชาท้าวเวสสุวรรณในวันนี้ด้วยเถิดสาธุ
คุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าทำไมที่วัดจุกเชอแห่งนี้ค่ะถึงมีท้าวเวสสุวรรณถึงสององค์ด้วยกันค่ะ
เดี๋ยววันนี้หมอไก่จะแนะนำนะคะ องค์แรกนี้ค่ะก็คือท้าวเวสสุวรรณปางสีม่วงนะคะ คือองค์ที่กำลังสร้างวิหารครอบนะคะ
องค์นี้ค่ะมีชื่อว่าท้าวรุ่งเรืองนะคะส่วนใหญ่ค่ะคนที่มาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะคะจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเป็นหลักค่ะ
และท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะคะมีชื่อว่าท้าวร่ำรวยค่ะมีกายสีแดงนะคะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ค่ะนิยมมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงินและการค้าขายเป็นหลักเลยค่ะ
หากใครมีโอกาสได้มาที่วัดจุกกระเชอนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปขอพรขอโชคขอลาภบนศาลาด้วยกันค่ะตามหมอไก่มาได้เลยค่ะ
เคยฝันเห็นท่านท้าเวสสุวรรณแค่ให้เรามากราบไหว้อย่างนี้ค่ะ
เขาอยู่บ้านเขาไม่เคยรู้จักวัดนี้เลยเขาบอกว่าเนี่ยองค์เนี่ยไปเข้าฝันเขาไปตามให้มาไหว้
และก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะคะหมอไก่ต้องขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์นี้ก่อนค่ะ
การที่ท้าเวสุวรรณทั้งสององค์นี้นะคะมาตั้งประดิษฐานอยู่ที่นี่ค่ะจริงๆแล้วมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวอาถรรพ์นะคะ
เพราะว่าจริงแล้วค่ะท้าเวสุวรรณทั้งสององค์นี้นะคะถูกนักธุรกิจท่านหนึ่งค่ะนำมาถวายที่วัดนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะนักธุรกิจคนนั้นเนี่ยได้มีการบูชาท้าวเวสสุวรรณทั้งสองแล้วทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจค่ะ
ธุรกิจติดขัดมีปัญหา แต่น่าแปลกใจมากเลยค่ะ หลังจากที่นำท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์นี้มาถวายวัด
การงานก้าวหน้าแล้วก็ธุรกิจราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในกันนะคะ ตามหมอไก่มาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
วันนี้หมอไก่ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อช้างนะคะ

ความเป็นมาของท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์ที่วัดนี้ค่ะ

เราต้องหันไปมองโอ้โหเห็นว่าเป็นเป็นห่มเป็นฤาษีนะ
แต่งตัวเรียบร้อยนะไปเดินตึงตึงตึงตึง

ทุกอย่างทุ่มเทเสียสละทำมานาน
ดูท่านมานานแล้วเราจะมาอยู่จะมาช่วยท่าน

ทุกคืน เหมือนท่านมาคอยเฝ้า
แล้วก็คอยบอกว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้

ก็เป็นเหตุให้ให้เราปั้นมาจนสำเร็จ
ทั้งหมดคือเรื่องราวพิกัดเฮงของเราในวันนี้ค่ะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน
ต้องติดตามชมในพิกัดเฮงนะคะ